คุณรู้ไหมว่ามีอยู่ที่หนึ่งที่เขาเนี่ยมีเคล็ดลับที่ทำยังไงให้ผักสดกรอบอร่อยอยู่ที่ไหนยังไง
ติดตามกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
มาเลยนี่นี่หูดูสิคะ

ใช่ผักสลัดหลากหลายสายพันธุ์ที่เจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์
น่ากินน่าทานมากเลย
อันนี้คือเป็นผลผลิตของคุณพิษณุบุญศรีพิทยานนท์อายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ
เขาเป็นเกษตรกรชาวบ้านตำบลหนองปลาหมออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะ
ใส่ใจดูแลตั้งแต่ดินนะคะ
ดินที่นำมาปลูกเนี่ยโอ้โหจนปัจจุบันต้องบอกว่า
เขาสามารถตัดผักสลัดขายสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลย
แล้วก็ต่อยอดผสมดินปลูกผักสลัดขาย
ให้กับผู้ที่สนใจนำไปปลูกผักอื่นด้วย

ดีเลยจากความชอบในการปลูกผักเนาะ

หลังจากที่เรียนจบก็คือมีโอกาสทำงานด้านเกษตรอยู่หลายปี
แต่ด้วยงานที่รับผิดชอบก็เลยได้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรพอเพียง
แล้วก็ให้ความรู้เรื่องเกษตรพอเพียงกับเกษตรกรต่างด้วยนะคะ
ก็ทำให้การตัดสินใจลงมือทำสวนทำการเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้
ตัดสินใจง่ายแล้วก็ลงมือทำเลยก็ทำบนที่ดินของครอบครัว
จำนวนเก้าไร่นะคะมีทั้งการปลูกผลไม้เนี่ยไม้ดอกไม้ผลไม้ใบ
แล้วก็มีผักสลัดแบบยกพื้นอย่างนี้แบบนี้นะคะ
รวมไปถึงการผลิตมูลไส้เดือน ใช่แล้วก็เลี้ยงไก่ไข่ด้วยนะแล้วก็ขุดบ่อกักเก็บน้ำอะ หลายอย่าง
เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาเบนจพันธุ์หูครบครบเลยก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละ
ที่เขาศึกษามาก็เป็นตัวอย่างให้กับคนที่เข้ามาศึกษาดูงานได้ด้วย
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั่วไปที่สนใจก็มาดูได้
แต่ต้องบอกว่าหนึ่งในความสนใจของคนที่เข้ามาเยี่ยมเยี่ยนที่นี่คือ
ดิน ดินที่เขาใช้ปลูกผักอะค่ะ

ใช่เขาบอกว่าเป็นดินผสมสูตรพิเศษนะมันจะแตกต่างจากดินที่ปลูกขายตามท้องตลาดทั่วไป

คือเขาบอกอย่างนี้เขาจะเน้นสำหรับการปลูกผักสลัดให้ได้ผลผลิตที่ดีรสชาติอร่อย
ดินที่ใช้ของเขาจะต้องมีความโปร่งค่ะร่วนซุยคือดินไม่แห้งไม่แข็งอะคุณ
แล้วดินสูตรพิเศษเนี้ยเขาจะนำหน้าดินกับมะพร้าวสับชิ้นเล็กๆมูลวัวแล้วก็แกลบเนี่ยมาผสมกันในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง
บมีมูลสัตว์แกบสี่อย่างผสมในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอย่างละเท่า แล้วหมักทิ้งไว้ก่อนหมักทิ้งไว้นานประมาณหนึ่งเดือน ค่ะ
ก็สามารถนำไปเป็นวัสดุปลูกได้เออเพราะว่ามูลสัตว์ก็เป็นปุ๋ยนะใช่ไหม

หาได้ในท้องถิ่นตรงนั้นอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็ในระหว่างปลูกเนี่ยนะคะ
เกษตรกรควรหมั่นจะดูแลนะ

ใส่น้ำหมักไล่หนอนไล่แมลงอะไรแบบนี้ค่ะ
เนื่องจากว่าผักเป็นผักปลอดสารพิษเนาะ
วัสดุที่ใช้ไล่หนอนไล่แมลงเนี่ย

ก็คือเป็นพวกน้ำหมักต่างเป็นส้มควันไม้อะไรอย่างนี้
ซึ่งมันก็จะทำให้ผู้บริโภคไม่มีสารเคมีตกค้างด้วย
และจะทำให้ผักสมบูรณ์แข็งแรง
สำหรับดินสูตรผสมพิเศษอย่างนี้นะคะ

ถูกมากเลยถูกกับดินแบบโอ้โห
ดินทั่วไปจริงแล้วอันนี้สามารถเอาไปปลูกได้หลายอย่าง
พวกนักสะสมไม้ด่างก็ติดต่อซื้อไปเยอะมาก
เนื่องจากว่าเอาไปปลูกไม้ด่างได้ด้วยเห็นไหมคะ

เขาบอกทำให้ไม้ด่างเติบโตดีสีสันสวย

สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจดินปลูกผักหรือปลูกสูตรพิเศษแบบนี้

มาศึกษาเรื่องของการทำเกษตรแบบผสมผสาน

หรือโทรไปเลยหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้นะจ๊ะ
ทำความสุขให้กับผู้คนให้กับผู้บริโภคด้วย
แล้วก็ได้ดินสูตรดีแบบนี้นะมาบำรุงพืชนะคะ